คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้มีผู้ที่เสนอการใช้ท่อลมนะฮะ
เอาเข้าไปในถ้ำหลวง
แล้วก็ให้ทั้ง๑๓ชีวิตได้ออกมาผ่านทางท่อลม
เขาก็สาธิตในเบื้องต้นเอาไว้แล้วนะครับ
ว่าวิธีการเป็นแบบนี้ใช้แบบนี้แบบนี้
แต่เพื่อความชัดเจนวันนี้
ไทยรัฐทีวีเราส่งทีมข่าวของเราไปเลย
คุณพัชรวรินพัชรปภานันทร์นะฮะ
สาธิตกันให้ดูชัดเลยว่าเออมันทำได้จริงไหม
คนที่นำเสนอมาเนี่ยนะครับก็คือคุณโคสิตสุวินิจิต
เป็นกรรมการสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยนะครับ
ส่วนแนวคิดการทำท่อลมแบบนี้ไปช่วย สิบสาม ชีวิตที่ถ้ำหลวงนั้น
สถาปนิกเจ้าของไอเดียก็คือนายไพโรธทุ่งทองนะครับ
แล้วนี่ฮะนายไพโรธก็ได้สาธิตการประกอบผ้าแคนวาส
ท่อลมเนี่ยมันทำจากผ้าแคนวาสเป็นวัสดุในการทำ
ท่อลมนี้เมื่อเป่าลมเข้าไปในท่อลมใช้สัก หนึ่งถึงสอง บาร์
แคนวาสที่ยาวสามร้อยเมตรที่เอามาทดลองให้ดูเนี่ย

เปรียบไปมันคือเหมือนแบบตุ๊กตาลมอะนะ
ที่อยู่ตามข้างถนนอะไรที่มันจะปิวไปปิวมา
แต่อันนี้มันผ้าแคนวาสมันแข็ง
พอผ้าแคนวาสที่ถูกเป่าลมขึ้นไปแล้วก็พองตัวขึ้นมาเนี่ย
ผ้ามันมีความเหนียวมีความคงทนแข็งแรงมาก
มันจะสามารถทนทานต่อแรงกระแทกของโขดหินในถ้ำได้
รวมถึงรับน้ำหนักคนได้แม้จะอยู่บนผิวน้ำ
ส่วนบริเวณที่เป็นช่องโขดหินแคบ
เขาก็จำลองด้วยการใช้ไม้กระดานแล้วก็กระสอบทราย
เอามาจำลองให้เห็นเลยว่าผู้ที่รอดผ่านท่อลม
ก็สามารถคลานลอดผ่านได้
ผมได้ทำท่อเป็นเรียบร้อยแล้ว
ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณเจ็ดสิบเซน
นะครับ ก่อนที่เราจะนำเข้าเข้าถ้ำ
เราก็มีความจำเป็นต้องทับให้เล็กนะครับ
เพื่อเพื่อไปลอดสิ่งกิดขวางต่างจะได้สะดวกขึ้น
คุณสมบัติของท่อตัวนี้มันเบาสามารถลอยน้ำได้
ในเมื่อหน่วยซิลมีแล้วก็สามารถดึงตามเชือกที่หน่วยซิล
เขาวางเป็นไกด์ที่เข้าถ้ำ
ก็ดึงผ่านไปโดยใช้หน่วยซิลแค่หนึ่งคน

จนไปทะลุป่องถ้ำอีกส่วนหนึ่งที่มันเป็นพื้นที่สูง

สิ่งที่เลี้ยวรถคดเคี้ยวท่อไปแล้ว
เมื่อลมตรงไปส่วนตรงไหนที่แคบมันก็จะแบนไว้
ส่วนที่ที่ไม่แคบก็ขยายเหมือนเราเติมลูกโป่ง

นึกภาพถึง สายดับเพลิง

เขาก็จะลากสายผ่านบันดงบันไดผ่านประตู

มันจะแข็งก็ต่อเมื่อเราเติมน้ำ
อันนี้มันจะแข็งก็ต่อเมื่อเราเติมลมเข้าไป
และลมนี้ก็ต้องเติมลมแรงดันสูงพอสมควรก็ประมาณ
ถ้าน้ำลึกประมาณห้าเมตร
ก็ต้องเติมลมประมาณหนึ่งบาร์ครับผม
โดยแนวคิดแล้วก็น่าสนใจนะ
เราก็ลองดูให้ชัดมากขึ้นนะครับ
เป่าลมไปเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมครับ
ก็พบว่าเส้นผ่าศูนย์กลางของท่อลมเนี่ย
เซนติเมตรคนก็สามารถเข้าไปได้นะ

แต่ข้างในเนี่ยมันมืดก็ต้องสวมไฟฉายไว้ที่ศีรษะนะครับ

ท่อลมที่มันลื่นก็ใช้วิธีการเอาพรมไปปูเอาไว้เพื่อกันลื่น
นี่แบบนี้ครับ ส่วนจุดที่ต้องปีนขึ้นก็จะมีบันไดลิงเพื่อใช้ปีนขึ้นไป
จะได้ไม่ต้องคลานเข่าคุณพัชรวรินก็เลยลองดู
ผู้สื่อข่าวของเรานะครับลองเข้าไปร่วมทดสอบนะครับว่า
ข้างในมันเข้าได้ไหมหายใจได้ไหมปรากฏว่าหายใจได้นะครับ
เพราะว่าเขาใช้วิธีการเติมอากาศเข้าไปเพื่อให้ท่อลมมันขยายอยู่แล้ว
นี่เราอยู่ในน้ำแล้วนะครับ แล้วตรงนี้เป็นช่องที่แค

เห็นไหมคุณพัชรวรินก็ลองคลานเข้าไปคือไอ้ท่อนี้มันคงทนโดนหินโดนอะไรพวกนี้มันไม่ขาด
ถ้าจุดไหนที่ช่องมันแคบมันก็เล็กบีบลงมาอ๋อ มันก็ยืดหยุ่นตามสภาพตรงนั้น
คนก็คลานเอาคลานก็ใช้พรมหรืออะไรมาปูเอาไว้ไม่ให้มันลื่นคลานจะได้คลานง่ายหน่อย
คุณพัชรวรินก็อยู่ในช่วงที่กว้างหน่อยเขาก็ลองดูว่าอากงอากาศเป็นยังไงมันหายใจได้
เพราะเขาใช้วิธีการเป่าลมเป่าออกซิเจนเข้าไปเพื่อให้มันพองอยู่แล้ว
ส่วนคุณโคสิตบอกว่าหลังจากได้เผยแพร่วิธีนี้ผ่านเพจ เฟซบุ๊ก ไปนะครับก็มีกระแสตอบรับมาค่อนข้างดี
บางคนก็แสดงความเห็นแนะนำวิธีการทำชุดแคปซูลที่ทำจากผ้าแคนวาสก็ได้
ให้คนเนี่ยสวมใส่ได้แล้วก็มีถังออกซิเจนอยู่ในชุดนั้น ก็ถือว่าเป็นแนวคิด หนึ่งนะครับที่ตอนนี้กำลังลองทดสอบดูอยู่
ความคิดนี้โดยส่วนใหญ่เห็นว่าดีแต่ข้อสงสัยเช่นก็เป็นข้อสงสัยคล้ายๆกับที่ทางไทยรัฐทีวีได้ถามนะว่าความปลอดภัยด้านไหนความทนของผ้าเป็นอย่างไรอากาศเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ได้ทีมไทยรัฐทีวีได้มาดูด้วยตัวเองก็จะเห็นว่ามันมีอากาศเข้าไปได้นะครับก็ถือว่าเป็นการตอบรับที่ดีทีเดียวครับ
นี่คือคนไทยเรามีอะไรเราก็ช่วยกันนะใครมีความคิดเห็นก็ช่วยกัน
ผมก็เป็นแค่อีกแรงหนึ่งที่อยากจะมีส่วนร่วมนะครับเห็นอะไรดีๆก็อยากจะชนให้มันเกิด
เราจะไปทดลองดูได้นะครับซึ่งตอนนี้เราก็เตรียมทุกอย่างเอาไว้เผื่อว่าเมื่อไหร่ทางการหรือว่าทางผู้ที่มีอำนาจตัดสินใจจะเรียกใช้เราก็
สามารถใช้ประโยชน์ได้นะคุณไพโรธที่เป็นสถาปนิกที่เป็นคนออกแบบเนี่ยบอกว่าก็กำลัง
ทดลองอยู่อย่างต่อเนื่องครับค้นหาช่องโวดูจุดบอดจุดที่ต้องแก้ไขปรับปรุง
โดยเฉพาะเรื่องความปลอดภัยนะครับเพื่อให้ท่อลมนี้ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด
เผื่อทางทีมที่ถ้ำหลวงเขาสนใจก็จะได้เอาไปทดลองใช้ดูได้
ก็เป็นอีกหนึ่งข้อเสนอทางออกที่น่าสนใจนะคะ